รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นานไหมคะกว่ายายเจี๊ยบจะเดินได้ตอนนั้นน่ะ
ก็ประมาณเกือบสองเดือนนะคะ
เขาเอาไข่มาให้ใช่ไหมพี่โต้ก็ทอดเอง
เขาเป็นแล้วค่ะตั้งแต่พ่อฝึกตั้งแต่นั้นมา
โต้ฝันมาตลอดเลยว่าอยากอยู่กับพ่อกับแม่
สมมุติว่าถ้าพ่อแม่มารับให้ไปอยู่ด้วย
ให้เลือกระหว่างพ่อแม่กับยายเจี๊ยบ
อโต้จะเลือกอยู่กับใคร
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการนะครับที่เป็นขวัญใจของประชาชนทุกระดับทุกชนชั้นนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
สู้กันมาโอ้โห สองสามปีกันแล้ว

นะเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะ
คาดว่าจะมีนักสู้ชีวิตที่ออกไปจากรายการของเรานี้ก็หลายสิบคนแล้ว
ค่ะมาสู้กันได้แบบไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดพลัง ครับ
แต่ถ้าร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยค่ะ
ล้านบาท หนึ่งล้านบาทครับ
สำหรับช่วงนี้ก็ยังคงเป็นน้องคนเดิมคนนี้นะครับ

น้องไม่ได้ต้องใช้คำว่าพี่ค่ะ

แต่ว่าเขาเป็นเด็กตัวน้อยนะฮะ

แต่รับภาระมากมายทีเดียว
ไปพบกับเรื่องราวของเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อรื้อฟื้นความจำ กับพี่ออตโต้นะครับ
เสาหลักตัวน้อยคอยสู้เพื่อยายครับ
ผมชื่อเด็กชายสุวิพัฒน์

อยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง

จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันป่าตองครับ
ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายสองคน
ยายเรียกผมว่าพี่ออโต้ครับ
ฟังแล้วผมรู้สึกว่า
เหมือนผมเป็นพี่และผมต้องดูแลยายครับ
ยายเลี้ยงพี่ออโต้ตั้งแต่พี่ออโต้เกิดได้สิบหกวัน
เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันนะคะ
พ่อแม่เขาต่างคนต่างก็มีครอบครัวใหม่แล้วค่ะ
พ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเขาอะค่ะเขาเห็นเขาคนอื่นเขาเรียกพ่อเรียกแม่พี่ออโต้ก็อยากมีพ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเขาแบบนี้
ทอดเนี่ยค่ะตอนนั้นพี่ออโต้ได้สามขวบ

ยายขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนน
ก็มีรถยนต์ปิกอัพจะมาชนข้างหลัง

หมอบอกว่าเป็นกระดูกหลังเคลื่อน

เวลายายเจ็บหลังผมก็ใส่ยาแล้วก็นวดให้ยายครับ
เวลาผมนวดหลังให้ยายผมก็บอกว่า

และยายก็ตอบว่าครับ
ทุกวันนี้เด็กแปดขวบคนนี้ค่ะ
ดูแลคุณยายนี่มาตลอด

ที่พ่อแม่เขาเลิกทางแล้วก็ทิ้งไว้ให้

ครับ ยายก็รักพี่ออโต้เนาะ
ขอบคุณนักๆที่ดูแลยายมาตลอดนะ

ยายรักพี่ออโต้นะครับ
ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายสองคนครับ
อยากมีพ่ออยากมีแม่ครับ
เห็นคนอื่นเขาเรียกพ่อเรียกแม่
ด้วยเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ครับ

ตอนนี้พ่อมาหาออโต้แล้ว
และพ่อกำลังจะกอดออโต้แบบแน่น
แน่น ผมรัก

เบอะ

นั่นคือคุณยายนะครับ ครับ อะขอต้อนรับคุณยายด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายเจี๊ยบ ใช่ไหม คุณยายเจี๊ยบ นะครับสวัสดีครับ
เราทราบมาว่าตอนน้องเขาอายุประมาณสามขวบ เกิดอุบัติเหตุกับคุณยายเป็นยังไงครับวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
พอดีพี่ออโต้เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พี่ออโต้แล้วขับขับไปก็มีรถ ปิกอัพเนี่ย
มาชนข้างหลังกระเด็นเสร็จ แล้วก็มีไอ้กู้กู้ภัยนะคะเขาก็มารับมาเอาไปส่งที่โรงพยาบาลกระดูกหลังเคลื่อนหมอบอกว่ากลับบ้านไม่ได้นะอ้าวทำไมไม่ได้อยากจะกลับขอขอกลับเถอะเขาก็บอกว่ายังไงก็อยู่อยู่ต้องอยู่เป็นเดือนจนกว่าหลังจะหายจะเข้าทีค่ะ่แล้วทีนี้บอกว่าหมอพี่อยู่ไม่ได้นะ

เพราะว่าหลานไม่มีใครดูแลเขาก็ต้องขาดเรียนด้วย
เพราะว่าไหนจะกินข้าวกินน้ำอะไรอีก
แล้วเขาก็ให้รถเขาไปส่งที่บ้าน
ทางทางโรงพยาบาลก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อะไรมา
ข้างบ้านเขาก็ซื้อยายาคนทางเหนือนะคะ ค่ะ
ออโต้ก็มานี่ให้ทายาให้ทุกวันเอายาให้กินทุกวัน
ช่วงก่อนนั้นกินแต่มาม่าค่ะเขาก็ต้มให้ต้มได้ก็คือมาม่า
นานไหมคะกว่ายายเจี๊ยบจะเดินได้ตอนนั้นน่ะ
ก็ประมาณเกือบสองเดือนนะคะ
ม
อาหารการกินรวมทั้งตัวเขาแล้วก็คุณยายด้วย

ค่ะ ข้างบ้านเขาก็ช่วยค่ะ
เขาเอาไข่มาให้ใช่ไหมพี่โต้ก็ทอดเอง

เป็นแล้วค่ะตั้งแต่พ่อฝึกตั้งแต่นั้นมา

ก็เรียกว่าสถานการณ์บังคับให้ต้องช่วยเหลือตัวเอง
แล้วตอนนี้อาการที่เหลือที่ยังคงคั่งอยู่ในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย

ก็เป็นเรื่องของกระดูกสลังคือจริงแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็อยากจะให้นอนเยอะ
กระดูกมันจะได้เข้าที่สนิท ค่ะใช่ค่ะ
ก็อาจจะหายสนิทอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้

ดูแลพี่ออโต้เขาก็เลยต้องกลับมาบ้าน
ตอนที่คุณยายไม่สบาย
ดูแลยายยังไงออโต้ทำอะไรบ้างวันหนึ่งที่ต้องดูแลยาย

ที่ร้านข้างบ้านครับ

นอกจากไปซื้อยาแล้วทำอะไรให้คุณยายอีก
แล้วก็นวดหลังให้ยายครับ
นวดแล้วก็กระซิบข้างหูคุณยายว่าไง?

สองรอบครับ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ

รักยายนะฝันดีนะทุกคืน

ให้ฝันดีด้วยแล้วเราเราฝันบ้างไหม

แล้วฝันดีหรือฝันร้ายอะออโต้อะ

ฝันว่ายายหนีผมไปแล้ว

พี่ออโต้ฝันว่ายายหนีพี่โต้ไปอะครับ

นี่คือความกลัวอยู่ในจิตใจกลัวโดนทอดทิ้ง คุณยายการเรียนเป็นไงฮะ ดีค่ะ เขาก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ของห้องใช่ไหมคะ เมื่อก่อน มี อ่าฮะห้องมีกี่ คน
เขาได้ที่สามแล้วมาเทอมนี้เขาก็ได้ที่สองขึ้นมาหน่อย โตขึ้นอยากเป็นอะไร เป็นคนดีครับ อยากเป็นคนดี ออโต้ ออโต้ไม่ต้องรอหรอก
ขึ้นแล้วจะเป็นคนดีเพราะว่าตอนนี้ออโต้ดีที่สุดเลยจริง ดี มาก แล้วอยากให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะดีจริงๆตอนนี้ดีมากเลย นี่แหละคน ดีก็เป็นอย่าง นี้ น่ารักที่สุดอ่อนหวานที่สุดดีที่สุด ออโต้ฝันมาตลอดเลยว่าอยาก อยู่กับพ่อกับแม่ สมมุติว่าถ้าพ่อแม่มารับ

เลือกระหว่างพ่อแม่กับยายเจี๊ยบออโต้จะเลือกอยู่กับใคร ยายเจี๊ยบครับ ทำไมล่ะครับ ถ้าไม่มียายก็อยู่ไม่ได้ครับ ทำไมอะ ทำไมถึงอยู่ไม่ได้ไม่มียายเจี๊ยบอะ สงสารครับ ครับ สงสารยายเจี๊ยบเหรอ ถ้ายายเจี๊ยบไม่มีพี่ออโต้ก็ไม่มีใคร
ดูแลยายเจี๊ยบ ใช่ไหมอ๋อนี่อยู่เพื่อปกป้องแล้วก็ดูแลยายเจี๊ยบเลยเหรอ ครับ ครับ ตอนแรกพี่เป๊กเข้า

คนเลี้ยงออโต้มาแต่ตอนนี้เข้าใจ
แล้วว่าออโต้เป็นคนที่ต้องดูแลแล้วก็เลี้ยงดูยายเจี๊ยบนี่เอง เฮ้ยนี่คือเรื่องจริงนะต้องดูแลตั้งแต่เขาอยู่สามขวบยายเจี๊ยบนอน
อยู่ตั้งกี่เดือน อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะ และนี่คือเรื่องจริงของเขาว่าเขาถึงเป็น

ไปก็อย่าดื้อนะยายเจี๊ยบอยู่บ้านดีๆเดี๋ยวกลับมาแล้วอย่างนี้นะ ฟังแล้วชื่นใจนะคุณยาย
อโต้อย่างนี้มีอะไรก็ให้ยายเจี๊ยบหมดเลยสิ
เพราะว่าต้องดูแลยายเจี๊ยบ ครับ
แล้วปกติออโต้มีอะไรให้เจี๊ยบมั่ง
เงินเหลือมาโรงเรียนครับ
เงินเหลือมาจากโรงเรียนก็ให้ยายเจี๊ยบ

ไปร้องเพลงโชว์ตามงานแต่งงานอะไรเนี่ยค่ะ
เขาจะไปโชว์ก็จะได้

อืมอย่างนี้ก็เขาให้หมดไหมฮะ

และนอกจากจะขอไปโรงเรียนยี่สิบบาท
แล้วก็กลับมามีเหลือก็เอากลับมา ค่ะ
เมื่อก่อนแกไม่เคยมีคอมพิวเตอร์ซ้อมร้องเพลงนะคะ ครับ
แล้วทีนี้สงการที่ผ่านมาใช่ไหมเขาบอกว่า
ยาย ที่จริงอะพี่ต้อยอยากได้ปืนฉีดน้ำ

เขาเก็บเองทุกบัตรทุกแทนเขาจะหนี้เองได้จริงด้วยค่ะ
ค่ะ ของตัวเองแล้ว

ตอนนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องออโต้หรือว่าพี่ออโต้ของยายเจี๊ยบ
มีอยู่แล้วนะครับสองหมื่นบาทเพราะร้องไปได้แล้วสองเพลงใช้ตัวช่วยไปแล้ว
สองตัวช่วยค่ะตอนนี้ยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ
มาถึงเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สาม มาครับ
พี่เป๊กเห็นรอยยิ้มของออโต้อีกแล้วแต่ว่าทีนี้ไม่เชื่อใจแล้วล่ะ
เพราะว่าเห็นยิ้มมาทุกเพลงเลย
เพลงนี้เป็นยังไงร้องได้ไหมครับ

ได้แบบถูกทุกคำหรือว่าได้แบบรุ่มดน
ดอน ถูกทุกคำครับ
เพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าออโต้ไม่อยากร้องก็ร้องไม่ไหวแล้ว
ก็บอกว่าหยุดก็รับสองหมื่นเลย
แต่ถ้าบอกว่าสู้ก็คือจะร้องเพลงนี้เพื่อจะเอาสี่หมื่น
ก็บอกอาว่าสู้นะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
พี่ออโต้จะสู้หรือจะหยุด

ครับ

เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
ไม่ใช้ต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำ นะ
ออโต้ ออโต้ครับ

ออโต้มาร้องเพลงเพื่อใครครับ

ถ้าสู้มา มาเลยครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับมูล
ค่า สี่หมื่น บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ของ

ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะท
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
คือเธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
ก็ยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่ง
ที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้างร่วมทางยังเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน

ด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรอ
อย่าลอยอย่าล้างไม่ตี
เป็นคู่ชีวิต
ในยามที่มีวันนั้น
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต